เมื่อวานเราติดตามสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎร
คือจริงตั้งแต่บ่ายสามเป็นต้นไปจนถึงกลางคืนเนี่ย

จังหวะที่คนกำลังจะเดินทางกลับบ้าน
ปรากฏว่ามีเสียงระเบิดดังขึ้นปั้ง
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นอีกหลายนัด
มีผู้ได้รับบาดเจ็บเพราะว่าถูกยิงด้วยนะคะ
หลายคนก็แตกตื่นวิ่งหนีตายกันค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนประมาณสักสี่ทุ่มนะคะ
พอแก่นำประกาศยุติการชุมนุมที่ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่แล้วเนี่ย
อยู่มีคนปลาระเบิดปิงปองแล้วก็ยิงกันเกิดขึ้น
เหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บสามรายนะคะ
มีกาดของคณะราษดรถูกยิงที่ท้องหนึ่งคน
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระรามเก้า
ส่วนคนเจ็บอีกสองรายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเซ็นหลุย
แล้วก็โรงพยาบาลเกษมราชประชาชื่นค่ะ

รุมเข้าจับตัวผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งรายนะคะ

สะบักสบอมเลยค่ะคนที่โดนจับว่าเป็นผู้ต้องสงสัยนะคะ
ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทั้งอุกอาจทั้งชุลมุนเลยนะคะ
ต่อมาค่ะทางเพจฟันเฟืองธนบุรีออกมาชี้แจงค่ะ

คืนนี้หลายคนก็สงสัยว่าตกลงมันเกิดอะไรกันขึ้น นั่นสิ
ใครยิงกันกาดยิงกันเองทะเลาะกันเอง
คนนอกยิงสร้างสถานการณ์มือที่สามหรือใครกันแน่ ค่ะ
ฟันเฟืองธนบุรีออกมาชี้แจงนะคะบอกว่า
หลักฐานหลายอย่างที่แพร่หลายในตอนนี้ขอตอบสั้นว่า
ผู้ก่อเหตุแฝงตัวเข้ามานานแล้วและหาจังหวะก่อเหตุ
ว่าผู้ก่อเหตุอาจจะเป็นหนึ่งในกลุ่มคนของเพจฟันเฟืองธนบุรีที่แฝงตัวเข้ามา
ก็คือตีเนียนเข้ามาประหนึ่งว่าเป็นพวกกันอะค่ะ
แต่จริงคือคนแฝงตัวแล้วก็เนี่ยค่ะเขาขอย้ำว่า
ไม่ใช่ทั้งหมดของทั้งกลุ่มเป็นเพียงบางคนเท่านั้น
แล้วก็มีการเหมือนรอจ้องหาจังหวะจะก่อเหตุ
ทั้งหมดทั้งมวลขอให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายกันละกัน
เดี๋ยวรอให้ผู้ได้รับบาดเจ็บให้การได้ก่อน
แล้วก็มีการเข้าฟ้องร้องด้วยนะคะ
ก็จะมีบางคนไปเข้าฟ้องร้องเพิ่มเติมอีก
ยืนยันนะคะว่าไม่ได้เป็นเหตุการณ์กลุ่มผู้ชุมนุมตีกันเอง
แต่มันคือการแฝงตัวก็คือมีคนแฝงตัวมาอยู่ในกลุ่มกาดอาชีวะ
แล้วหาจังหวะก่อเหตุ
แล้วก็บอกด้วยว่าเหตุการณ์วันนี้มันไม่ใช่ความบังเอิญ
แต่เป็นการเตรียมการจากคนบางกลุ่มค่ะ
อันนี้คือคำชี้แจงทางฝั่งของ ฟันเฟืองธนบุรี

ล่าสุดพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรู้ข่าวก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะคะ

การชุมนุมเนี่ยเขาก็ทำกันไปตามกฎหมายเราก็ไม่ห้ามนะ
ก็ห้ามไม่ได้อยู่แล้วล่ะเพราะว่ากฎหมายอนุญาตให้ทำ
แต่ส่วนตัวขอไม่ว่าใครไม่กล่าวหาใครละกัน

แต่ขอเตือนเอาไว้เลยนะคะว่า

กลุ่มคณะราษดรจะกลุ่มผู้ชุมนุม
กลุ่มสวมเสื้อสีเหลืองจะกลุ่มไหนก็ตาม

และกฎหมายเขียนไว้ยังไงอย่าไปทำผิด
รัฐบาลเองยืนยันเลยค่ะว่ามีหน้าที่ดูแลความปลอดภัย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นเรื่องที่น่าเสียใจ

แต่สั่งการให้มีการสอบสวนติดตามแล้ว
เพราะก็มีภาพผู้ก่อเหตุอย่างชัดเจน

ได้ยินเสียงระเบิดตามมาชัดเจนเลยนะคะ
หลักฐานเหล่านี้แหละที่จะพิสูจน์ได้ว่าใครเป็นคนทำ

มือที่สามบ้างฝั่งตรงข้ามบ้างฝั่งรัฐบาลบ้าง

เอาให้มันชัดเจน ค่ะ ถูกต้อง มั่นใจเลยแต่นายกมั่นใจอยู่อย่างหนึ่งมั่นใจมาก
ว่าไม่ใช่การกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐนี่คือสิ่งที่นายกพูดนะคะ
และเมื่อช่วงเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาที่ผ่านมานะคะพลตำรวจตรีจิรพัฒน์ภูมิจิตรค่ะ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเรียกประชุมติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งการประชุมที่เกิดขึ้น สิบเอ็ด นาฬิกาใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆค่ะ
หลังจากนั้นนะคะพลตำรวจตรีเจรพัฒน์ก็ออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
จากการสืบสวนและสอบสวนพยาน สามถึงสี่ ปาก
เป็นผู้อยู่ในเหตุการณ์นั่นแหละมีความชัดเจนแล้วว่า
ตำรวจจะขอสารออกหมายจับในภาสพงศ์ผู้ยิงที่ถูกรุมทำร้ายไปแล้ว
แม้ว่าสะบักสบอมแต่ความผิดมันเกิดขึ้นไงคะก็ต้องถูกดำเนินคดีนะ
เบื้องต้นเป็นความผิดฐานครอบครองอาวุธปืน
เนื่องจากมีหลักฐานตั้งแต่ก่อนเลยและขณะที่เกิดเหตุ
ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดพยานบุคคล
คือชัดเจนมันชี้ตรงกันเลยว่าเป็นนายพาสะพงศ์เนี่ยนะคะ
ส่วนอาวุธปืนที่พกเป็นปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดมีทะเบียน
แต่กำลังตรวจสอบเรื่องการครอบครองและลายพิมพ์นิ้วมือ
รวมถึงคราบเขม่าวควันด้วยนะคะสรุปทราบตัวเดี๋ยว
เดี๋ยวต้องฟังอีกทีนะว่าพาสะพงศ์เขาทำทำไมเนี่ย
ใช่ค่ะแต่ประเด็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคนยิงกับคนเจ็บ
ตกลงยังไงกันแน่คืออันนี้แหละคือประเด็นที่ อ่าพัสพงษ์ว่าไง
โอ้โหเมื่อวานนี้ทวิตเตอร์เดือดมากนะคะ อะ ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะจากการสอบปากคำอันนี้ตำรวจบอกนะ
จากการสอบปากคำทราบว่าทั้งคู่เป็นกาดของกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษดร
แต่ทั้งคู่ก็พ้นสภาพนักศึกษาอาชีวะทั้งสองสถาบันแล้ว
โดยมีปัญหามาจากเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวกับการเมืองไม่เกี่ยวกับการชุมนุม
เพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังยุติการชุมนุมแล้ว
แล้วมีฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะเริ่มคว่างระเบิดปิงปองก่อนแล้วพากันวิ่งหลบหนี
กลุ่มหนึ่งก็วิ่งไล่ตามแล้วก็คว้าอาวุธปืนมายิง
โดยเวลาประมาณห้าโมงเย็นวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
จะมีการแถลงข่าวพร้อมไล่ลำดับเหตุการณ์อีกครั้ง
ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ
ไม่กลัวว่าจะโดนกระแสโหมถล่ม
เพราะว่ายึดตามพยานหลักฐานที่ปรากฏ
คือส่วนใหญ่ตำรวจเนี่ยเวลาทำคดีหรืออะไรก็ตามเนี่ย
หลักฐานพยานต่างที่มันอยู่ในที่เกิดเหตุ
พูดเสียงดังกว่าคนที่มาบอกเล่า

ก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีมือที่สาม
กำลังรอสอบปากคำคนเจ็บทั้งสองรายอยู่
แต่ยังสอบปากคำไม่ได้เพราะว่าคุณหมอยังไม่อนุญาต

หรือว่าธนบัตรคณะราษฎรแจกจ่ายให้กับผู้ชุมนุม
มีผู้แจ้งความดำเนินคดีกับผู้แจกคูปองเป็ด
ในความผิดตามพรบเงินตรา
แต่กำลังพิจารณาอยู่ว่า เข้าข่ายความผิดหรือเปล่า
เพราะว่าคือฝ่ายที่ใช้ในการซื้อ

เขาตกลงกันมันไม่ได้มีการไปหลอกซื้อ
หรือว่าไปใช้เหมือนแบงค์ปลอมเหมือนอะไรแบบนั้น
อันนี้ต้องไปพิจารณาก่อนว่าเข้าข่ายไหม

คือเขาก็มีภาพออกมาเยอะนะมีการเปรียบเทียบว่าจริงแล้ว
กลุ่มคนที่ยิงที่บอกว่าแฝงตัวมาเนี่ย
มันมีรูปว่ากลุ่มคนนี้ก็ไปอยู่ในกลุ่มอีกกลุ่มนึง

เออเขาก็ขุดกันขึ้นมาเหมือนกันเพราะฉะนั้น
คือเดี๋ยวห้าโมงเย็นนี้รอฟังแถลงจากตำรวจอีกทีนึง
แล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีประเด็นนี้ถูกถามเข้าไปด้วยว่า
สรุปแล้วจะมีการสืบต่อหรือเปล่าว่า

หรือว่ามันมีโยงใยแฝงตัวอะไรอย่างที่เขาพูดกัน
และโดยเฉพาะผ้าสะพงมือหยิกเนี่ย